คุณผู้ชมครับระยะนี้เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน
เช่นการลงทุนกับสถาบันการเงิน

บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

จริงในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยหรือตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยใช้มาค่อนข้างนานสักพักแล้ว
เพราะปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อขายหุ้นในตลาดเนี่ย
ปัจจุบันเราใช้มือถือเกือบหมดแล้วนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะใช้กันอยู่นะครับ

จริงผมว่ามันเป็นยุคเริ่มแรกนะครับ
น่าจะประมาณผมคิดว่าประมาณห้าปี
แต่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากขึ้น
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเองก็ดีนะครับ

จะทำให้กลุ่มของการพัฒนาสวิตช์ด้านนี้ทำให้ง่ายยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
หรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังครับตอนนี้
จริงเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเองนะครับใช้ ฟินเทคกันหมดแล้วครับ
คือเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
แม้กระทั่งคุณจะเช็คพอร์ตว่าตอนนี้ผลตอบแทนเนี่ยจากการลงทุนในหุ้นในตราสารชนิดอื่นๆทุกรูปแบบเลย
ผลตอบแทนเท่าไหร่สามารถเช็คผ่านมือถือได้เกือบหมดแล้ว
ก็เราเน้นทางด้านเทคโนโลยีตรงนี้เป็นหลักเลยเพราะว่าเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย
นักลงทุนส่วนใหญ่เน้นข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์
อยากรู้ว่าพอร์ตของคุณเป็นยังไงบ้างสามารถเช็คได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
แต่ก็มีคำถามบางท่านบอกว่าแหมผมไม่ชำนาญเรื่องของเทคโนโลยีเป็นคนโลเทคหน่อย
จริงในการใช้เทคโนโลยีไม่ยากนะครับถ้าคุณเห็นในปัจจุบันเนี่ยอย่างคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย
ยังสามารถใช้พวกไลน์ได้เลยนะ คุยกับเราได้ทุกวันนะครับ ใช้ดียิ่งกว่าการโทรศัพท์หากันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือโจทย์สำคัญว่าการที่เรามีกลุ่มสตาร์ทอัพขึ้นมามี อืม
การให้บริการที่หลากหลายมากกว่าเดิม
ก็จะเป็นการพัฒนารูปแบบและบริการทำยังไงให้ง่ายกับผู้สูงอายุ
ยกตัวอย่างผู้สูงอายุที่เขาอาจจะมีเงินเกษียณใช่ไหมครับ
จะใช้เงินอย่างนี้บริหารยังไง
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของบริการที่เราต้องพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้มากที่สุดครับ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีผู้ลงทุนนักลงทุนบางกลุ่มบอกว่าแหมมันยากเหลือเกิน

ยังสามารถใช้ได้อยู่ไหมฮะ นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ
แต่ผมเชื่อว่าการบริการเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลง
เพราะการที่คุณใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเนี่ย

ง่ายถ้ารัฐบาลทำเรื่องเช็คภาษีถูกไหม

คุณต้องเดินทางจะเอากระดาษเอาเช็คเนี่ยไปเข้าธนาคารอีก
ผมเชื่อว่าคุณน่าจะรู้แล้วเวลาคุณเดินทางต้องมีต้นทุนทั้งนั้น
แต่ถ้าคุณใช้อิเล็กทรอนิกส์มันจะเข้าบัญชีคุณเลย
แต่ผมเชื่อว่าระบบแบบเดิมก็ยังใช้ได้อยู่แต่คิดว่ามีต้นทุนสูงขึ้น
เพราะฉะนั้นผู้ใช้เนี่ยควรจะคิดดีนะว่าคุณควรจะเลือกใช้อะไรนะครับ
ผลตอบแทนมันจะมีส่วนไหมครับว่าใช้แล้วเราจะสามารถดูได้ง่ายขึ้น
ว่าผลตอบแทนมันจะมาเร็วมาง่ายขึ้นบ้างไหมฮะ
นะครับจริงๆเนี่ยผลตอบแทนมาเร็วมาง่ายเนี่ยก็ไปอยู่สภาวะของตลาดอยู่แล้ว
แต่จริงอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าจะดีที่สุด
ก็คือทำให้คุณสามารถจัดสรรหรือวางแผนการลงทุนของคุณได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
นะครับยกตัวอย่างคุณได้รายได้มาแต่ละเดือนเนี่ย
แต่รายได้แต่ละเดือนคุณควรจะทำอะไรบ้างค่าใช้จ่ายคุณเป็นเท่าไหร่
คุณควรจะวางแผนว่านี่คือตัดเป็นค่าใช้จ่ายนะ
อีกส่วนหนึ่งคุณควรจะลงทุนในรูปแบบไหนบ้างนะครับ
เพื่อลดหย่อนภาษีประจำปีคุณก็จะต้องคำนวณให้ได้เลยว่า
และที่สำคัญควรจะลงในกลุ่มไหนบ้าง
ก็คือไม่ยากต่อการเรียนรู้ที่สำคัญทำให้เรานั้นลงทุนได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ และผมเชื่อว่าอนาคตนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่ว่าเป็นธุรกรรมโอนเงินการลงทุนการติดต่อแบงค์ธนาคารหรือธนาคารทั้งหมด
ทุกคนจะใช้ผ่านมือถือเกือบหมดแหละนะครับครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสินทนันมากนะครับ

พอร์ตของตัวเองแล้วก็สามารถวิเคราะห์สามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราจะลงทุนกันต่อไปได้
ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับทั้งเรื่องของเกษตรกรอย่างที่เราได้บอกไปว่ามีการเปลี่ยนมาทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ถ้าสนใจก็ลองสอบถามไปที่หลักทรัพย์บัวหลวงได้นะครับ